แล้วเหมือนคนที่เป็นฐานแฟนคลับเราอาจจะเป็นผู้หญิงกันส่วนใหญ่
เป็นผู้หญิงแบบเออพี่แบบพี่หล่อมากเลยค่ะมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เราอะมุมเราตอนนั้นเรารู้สึกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ

คนก็น่าจะ happy กับมันด้วยอะไรเงี้ยเพราะทุกครั้งที่ผมทำคลิปมา
แล้วคนชอบอะเพราะผม happy กับมันผมไม่ได้ฝืน ที่ผม แต่งหญิงแต่งอะไรหรือผมไปปั่นคน อืม

แม้เป็นนิดนึงรู้สึกไม่ชอบภาพตัวเองตอนนั้นเลย

ทำไมคิดอะไรไม่ออกเลยทำไมแบบไม่อยากจะทำเพลงต่อแล้วอะไร

เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังนะคะ
วันนี้มินจะได้คุยกับศิลปินคนหนึ่งที่
เขามีความสามารถทั้งเต้นทั้งร้อง

เมื่อ กี้ที่คุยกับผมเมื่อกี้คนเดิมปะเนี่ยพี่ ทำไม ว่ายังไงตัวเอง

ง สวัสดีค่ะ

เอาต้องมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยจะเริ่ม อ๋อโอเค

ต้องให้เวลาพี่ได้ปรับตัวเป็นตัวของตัวเองบ้างนะไทม์นะ

เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ล่าสุด อื

นี่พูดจริงปะเนี่ย ล้านวิวแล้วนะ เอ๊ะ
ใช่ครับผมปั่นก็แสนกว่าแล้ว

ตั้งแต่ cover มามันก็ค่อนข้างค่อนข้างดีมาเรื่อยๆครับ

ก่อนนี้ไม่ทำอะไร เลยครับ นอนเฉย เรื่อยๆไม่ได้ทำอะไรเลย

มีเพลงตัวเองบ้าง อันนี้คือห่างหายจาก
การทำซิงเกิลของตัวเองมานานแค่ไหนแล้ว อ่า นานไหมอะ ก็ไม่นานมากนะครับ คือก็ทำมาตลอด เออ
แต่แค่มีคนฟังเท่านั้นเอง ใช่ แต่ที่ทำทำมาตลอดทำมาตลอดใช่ครับโธ่ บ้ามันต้องมีสิ
ก่อนนี้ก็เลยคนอาจจะไม่รู้ว่าผมร้องเพลงอยู่
อะไรเงี้ย ถึงได้ทักเขาว่าสวัสดีค่ะตัวเอง

ทามี่ค่ะ เอออย่างนี้

ผมอะชอบทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วข้าง หลังอะเออ

อะไรเงี้ย ใช่ อืม แต่พอมาออก

ก็ผมก็ตลกดีผมชอบทำอะไรที่มันปั่นๆเห็นคนตลกมันก็ ผมก็
แสดงว่าแบบชอบเฮฮาชอบเสียงหัวเราะ

ใช่ชอบทำอะไรที่คนเขาไม่ทำกันฮะ

ก่อนหน้าที่จะเป็นมาร้องเพลงเนี่ยก็คือเต้นมาก่อนใช่ไหม

ทำไมตอนตอนนั้นถึงไปสนใจเรื่องการเต้นอะตอนสิบขวบ
เท่าที่ผมจำได้คือเป็นหนังเรื่อง White Chicks
White Chick อธิบายหน่อยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ

White Chicks อะแล้วมันเป็นหนังแบบเป็นเกี่ยวกับแบบสายลับอะไรเงี้ย
ปลอมตัวแล้วเข้ามามีซีนต้องเข้าไปเต้นในผับอะไรเงี้ย
แล้วเขาเต้นกัน แล้วผมก็เลยแบบเฮ้ยเขาทำอะไรกันวะ อ่า
ก็เลยอยากไปลองอยากไปลองทำทำบ้าง

ใช่ครับ ผมยังไม่รู้ที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วอยากไปเต้นบ้าง
คือเต้นอะแค่แบบเออมันขยับตัวอะไรมันแบบอะไรงั้นอะ อ่า

ท่ามันเป็น B-boy แบบตีลังกาอะไรอย่างเงี้ย

แล้วตอนไปเรียนตอนต้น เนี่ยเราเรียนแบบ อืม ครับ

แต่ผมว่าฮิปฮอปอะดีแล้วที่ผมเรียนฮิปฮอป

คือมันทำให้เราแบบรู้จังหวะก่อนว่า
จังหวะตกจังหวะตกจังหวะยกจังหวะยกคืออะไรอย่างเงี้ย

แต่พี่เห็นตอนนั้นใน เอ็ม วี ของไทม์

มีอะไรอีกไหมใช่ไหมชื่อเพลงอะไรนะอีกที

เดี๋ยวค้างเรื่องนี้ไปก่อนนะ เศร้าเดาได้

เป็นแบบ ballad อะไรเล็กๆ ผมไปเรียนมาใช่ผม

เริ่มจากฮิปฮอปแต่เรียน popping เรียน locking อืม
เรียนแบบ อะไรเงี้ยมาหลายอย่าง อืม

มันเข้าไปเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง

ทีมงานเขาเห็นก็เลยแบบลองเรียกไป cast ดู
เป็นแดนเซอร์ป่ะตอนนั้น

ไม่ตอนตอนเคยเป็นแดนเซอร์มาอยู่แล้ว

มาอ่าสำหรับที่เป็นแดนเซอร์แบบเป็นทำงานประจำอ่ะ
คือแต่มันเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยผมก็จะไป ใช่ครับ ก็เคยอยู่กับพวกนี้เป็นจ็อบจ็อบ อืม แล้ว
อยู่แล้ว เออกลับมาที่เพลงเศร้าเด้าได้นะคะ ล่าสุดเห็นคอ
เพลงตัวเอง ที่ที่พี่พูดเมื่อกี้นี้เพลงสมัย ครับผม
กามิกาเซ่ เราเอามาร้องใหม่ อ่า คนยังไม่รู้เลยเพลงผมอะ
แต่สุดท้ายก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าฟังฟังไปเอ้านี่เพลงเธอเหรอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไป โลด แล่น ล่าสุดเจอเพื่อนมันก็ไม่รู้
จริงเหรอ เพื่อนก็ไม่รู้เหรอ เออ ไม่รู้บอกเออเพลงใหม่ทำมาเออ
เพราะดีว่ะ กูไม่ได้ทำ พอเราเอาเพลงตัวเองมา cover ในขณะนี้แล้วแบบเฮ้ย เพลงเมื่อ สิบปี ที่แล้ว ครับ
เกิดเป็นยอดวิวที่มหาศาลขึ้นมา รู้สึกไงมั่งอะ
ตอนแรกตกใจตกใจมากพี่คือเพลงนี้ผมร้องมา

อยู่ดีๆอันนี้ดันแบบ ขึ้นมาแล้ว

เหมือน production แล้วก็แบบ look เราด้วย

ขึ้นอะไรเงี้ยคือ คืออันอื่นที่ทำอะในช่องอื่นๆอาจจะไม่ได้อะคูสติกแบบนี้ อะคูสติกขึ้น อื

ขึ้นนั้น ไมค์มันหลุดใคร อยากเห็นของจริงก็ไปดูได้นะคะ

พอมาเต้นแล้วย้ายมาเป็นนักร้องเนี่ย คือตอนที่เราเต้นแล้วย้ายมาร้องเพลงอะเรารู้ตัวตั้งแต่นั้นแล้วหรือเปล่าว่าเราชอบชอบเพลงแนวเนี้ยครับ
เธอเต้นกับเพลงพวกนี้อยู่แล้วมันก็เลยแบบ ใช่เริ่มเต้นมาเพลงแรกๆที่ผมจำได้ว่าเรียนฮิปฮอปก็เรียนเพลงพวกเนี้ย
อืมก็ จะจำ groove จำอะไรได้ วิธี ร้อง ใช่ ใช่ก็รู้สึกว่าเออ mood นี่มันแบบมันเข้ากับเรามันสบายสบายดีอะไรเงี้ย
อืม ก็คือมีมีใครบ้างไหมที่ที่เราชอบเป็นพิเศษเป็นไอดอลในทางการร้องของเรา ใช่ครับ
อืมก็แบบสายแบบ โหอาร์แอนด์ บี จัดๆเลยอะ เออ อาร์ แอนด์ บี ลึกๆหน่อยบางเออ บางคนอาจจะแบบเออไม่ค่อยรู้จักอะไรเงี้ย
แล้วแล้วเราพอพอ ชอบแนวเนี้ยแล้วเข้าไปอยู่ในค่ายใหญ่
เราได้เป็นตัวของตัวเองไหมหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่าในการ
คือตอนนั้นถามว่าเป็นตัวตัวเองไหมผมยังไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไรอะตอนนั้น

อะร้องเพลงนี้สิร้องลองลองลองร้องดู

เต้นก็ลองทำดูก็คือเราเต้นอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร

เป็นค่ายที่ณขณะนั้นน่ะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ

มีแต่ว่าหมายถึงว่าเพลงผมอะเขาก็ไม่ได้บ่นอะไรกันนะส่วนใหญ่อะคือเหมือนเขา

บางทีเพลงบอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง
กูก็ยังฟังตัวเองไม่รู้เรื่องเลย บอกแล้วไงอะ

ยอดวิวมันก็บอกอยู่ว่าก็มันได้ตังค์อะ
ก็แค่นั้นอะ บอกบังพี่

เพลงฝรั่งเราก็ไม่ได้ฟังรู้เรื่องทุกคำอะ

ผมเต้นมานานผมอยู่กับวงการนี้มานาน
แล้วก็ทำเต้นให้ศิลปินหลายคนมาด้วย

เขาไม่ได้แบบอยู่ดีเดินมาแล้วก็อะไรมาตีหัวเรานี่

เด็กด้วยมั้งแล้วมันก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบต้องสนใจอะไรอะ

แต่เด็กเครียดกลายเป็นโรคซึมเศร้า

พุ่งเกิน พุ่ง เกินพุ่งแล้วก็ปั่ นด้วยอะคนเนี้ย

มีอะไรที่เครียดบ้างไหมในชีวิตอะ

ตอนเด็กไม่มีเลยเหรอ ตอนเด็กน้อยมาก
ไม่คิดอะไรเลย เพราะรู้สึกว่าคือเราทำงานมา

เรื่องตังค์ก็ไม่ใช่ ปัญหาแล้วแหละตังค์ที่บ้านไม่ได้ไม่ได้
ทุกครั้งที่เราจะไปไหนก็เอ้ยพ่อขอตังค์หน่อยแม่ขอตังค์หน่อย ดูเองอ่า

แล้วก็ก็รู้สึกว่าตังค์ก็ไม่ใช่ปัญหาจะเครียดอะไร

กลับมาก็ซ้อมเต้นวันต่อไปอะไม่ต้องไปโรงเรียน

มันยุ่งทุกวันนะพี่เออมันไม่ได้มีเวลาให้เรานั่งคิดอะไรเลยอะ
ตอนเด็กก็คือทำไปตามหน้าที่ แล้วคือก่อน

เสร็จปุ๊บซ้อมกีฬาเรียนเสร็จปุ๊บซ้อมกีฬาอะเปลี่ยนใหม่โตขึ้นมาเรียนเสร็จปุ๊บซ้อมร้องเพลงเรียนเสร็จปุ๊บซ้อมร้องเพลงเรียนเสร็จปุ๊บไปเล่นคอนเสิร์ตแบบ ไม่ได้ทำไม่ได้มีเวลานั่งทำอะไรเลย

มีกับเพื่อนอะทั่วไปอะ เพื่อนรุ่นเดียวกันอะ
ทำไมถึงคิดว่ามีวินัยมากกว่าเพื่อนทั่วไป
มันมีงานโดยบังคับไงพี่

หมายถึงเพื่อนทั่วไปหมายถึงเพื่อนในวงการหรือเพื่อนรอบๆ
เพื่อนรอบๆตัวพี่บางทีเงี้ยบางทีแบบมันก็ชิวๆกันอย่างผมคือแบบ
เฮียมึงกูต้องตื่นมาเฮียมีงานว่ะพรุ่งนี้ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
ไปเที่ยวต่อไม่ได้อะไรเงี้ยไปต่อไม่ได้ทำอะไรต่อไม่ได้อะไรเงี้ย อืม
อย่างเวลาตอนที่เราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำตอนเด็กๆบอกเป็นนักกีฬาเลยใช่ป่ะ

คือทำไมถึงเลิก เพราะไม่ชอบขี้

แต่เต้นเขาก็ต้องมีวินัยในการซ้อมเหมือนกันนะ

คือเต้นมันยังสนุกกว่ามันอยู่กับเพื่อนนะพี่ได้ฟังเพลงได้แบบอยู่บนบก
ว่ายน้ำน่าเบื่อมาก อยู่แต่ในน้ำไม่ได้ยินอะไรเลยเห็นแต่สีฟ้าๆทั้งวันทั้งคืน

แล้วผมก็เลยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เลยแบบเออไม่รู้จะทำไปทำไมละ

เอออยู่กับเพื่อนผมรู้สึกสนุกกว่า

ว่ายน้ำคือมันแบบเหมือนต่อให้ว่ายเป็นทีมอะ เราก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันนะก็ จ้วงอย่างเดียว

คือถ้ามาก็ผมก็จะลุย แต่จริงๆ ถ้าให้เลือกผมจะไม่ค่อยแข่งขัน ผมจะอยู่แบบ safe safe สบาย
แต่ตอนเลิกว่ายน้ำมาเต้นนี่ที่บ้านเขาก็สนับสนุนใช่ป่ะ
ที่บ้านผมชอบครับพ่อเป็นนักดนตรีมาก่อนแม่ชอบดูละครชอบดาราอยู่แล้ว

เขาชอบไหมที่เราแบบ เฮ้ยมาสายทางนี้ ไม่รู้เขาชอบไหมนะ
ผมไม่ผมไม่เคยถามว่าแบบชอบไหมแต่เขาเขาไม่เคยติดเลย

อย่างเวลาคลิปตลกๆของเราเงี้ยเขาได้ดูบ้างป่ะ?

อยู่บ้านสมัยเด็กผมก็หยิบเสื้อแม่มาใส่อยู่แล้ว

จริงผมไม่ได้จำเป็นว่าต้องใส่ชุดผู้หญิงนะคือชุดอะไรก็ได้อะที่มันวางอยู่อะผมแค่อยากรู้มันรู้สึกยังไง

ก็เป็นแบบว่าความมันของตัวเอง ไป เออผม ปั่น

คืออย่างพ่อสมัยก่อนเด็กเลยพ่อแบบสอนว่าเฮ้ยมึงไปแกล้งเด็กคนนู้นแกล้งเด็กคนนี้

ที่เริ่มมาเป็นอย่างนี้พ่อเป็นอย่างนี้มาก่อนพี่

พ่อเป็นอย่างนี้มาก่อนใช่คนเพื่อนทำไปเจอพ่อทำแล้วบอกอ๋อกูรู้แล้ว ทำไมเป็นแบบนี้ อืม
ทุกวันนี้พ่อก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ นี่ พ่อสนิทกับเพื่อนเรา เรามีพี่น้องป่ะ เป็นแบบนี้อยู่ ใช่ ใช่ ไม่
มีครับ อ๋อเป็นโหรับรับทายาทมา
คนเดียวเลยกับ พ่อเลย โอ้ แล้ว ใช่ มาเต็มเต็มเลย ซวยเลย
คุณแม่เป็นคนแบบไหนคะคุณแม่เป็นคนสนุกสนุกหรือเงียบ
เรียบร้อย แม่ก็สนุกแม่ชอบแบบแม่ชอบดารา
แม่ชอบอะไรเงี้ยแม่ชอบบอกผมเล่นละครสิเล่นละคร

ดูสภาพผมด้วย เล่นอะไรได้ ได้อยู่นะอัน
ละครอะไรพี่เป็นโจรอย่างเดียวอะเดี๋ยวก็
ขึ้นมาสองฉากตาย ไทม์เคย
พูดว่าเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี เนี่ยมันไม่ใช่แนว
ที่ มันไม่ใช่แนวแรกๆที่คนเขาจะเลือก
เปิด ยังไม่ใช่ ใช่ป่ะ ยังไม่ใช่ อ่า
ไม่ใช่เราในฐานะที่ชอบร้องเพลงแนว

ที่มันสนุกขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็บอกไม่ถูกอะ อืม
พูดยากเหลือเกิน อันนี้มันพูดยากอย่างนี้แหละพี่แต่หมายถึงว่า
เหมือนเป็นอย่างที่บอกว่าเริ่มมาจากคนผิวสีอะไรอย่างนี้ป่ะ อืมใช่

ช้าเออมันเป็นเพลงช้าระบายความรู้สึก
อะไรเงี้ยอาร์ แอนด์ บี อะ อืมแล้วเวลาเราร้องเราต้องจูนแบบนั้นไหม
ผมไม่ไม่จำเป็นต้องจูนขนาดแบบผมผมไปฟังคนนี้ร้องมา

เพราะเพลงป๊อปบางทีมันพูดถึงแบบเรื่องกลางๆเรื่องรวมๆอะ
เราพูดสิ่งที่เราอยากจะพูดจริง

อะไรเงี้ยมันเหมือนกึ่งๆเหมือนฮิปฮอป ที่เหมือนแรปอะ

แต่วันนี้มันเป็นเมโลดี้ที่มันแบบ smooth ขึ้น
แล้วอย่าง ทำแต่งเพลงเองด้วย ใช่

ใช่ไหมเอาเรื่องใครมาแต่ง

เรื่องใกล้ตัวมากๆเรื่องความรักสังคม

แล้วก็เป็นเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนสนิท

เราเราเจอมันมาตั้งแต่เด็กเราก็รู้มันเป็นไงอะไรเงี้ย
แล้วเราเราเขียนเพลงเรามาพร้อมกันเลยไหมทั้งเนื้อทำนอง
ส่วนใหญ่ผมมามันทำนองก่อนอะแล้ว ก็เป็น อ๋อเป็นเป็นทำนองทำนองนี่หมายถึงเราจะมาเป็น ดนตรีก่อนนะอย่างตือดีดีดี ดีดีอย่างนี้มา อ่ามาเป็น ไปอะ
อย่างที่ผมทำสมัยก่อนจะเป็น beat มาก่อน
ผมก็ไม่ได้ติดอะไรผมเป็นคนแบบเปิดๆแต่ผมเป็นคนชิลๆสบายๆผมเป็นคนแบบเรียวๆอะ
คุณคุณเจอคุณข้างนอกผมก็ก็จะเรียวอะ ผมก็เลยไม่ติดอะไร อืม
มันไม่ได้ค่อยๆผมปรับมาบุ๊กตั้งแต่แรกแล้วผมก็เลยเออ
นี่โชคดีนะที่มีพ่อบอกเรื่องนี้มาเราก็ไม่รู้สึกอะไร
แล้วมันเป็นเพราะว่าเหมือนผมเรียนเต้นมาไปแข่งเต้นมาตั้งแต่แรกผมต้องเจอคนอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะ

หมายถึงว่าแบบเจอคนเยอะๆบางทีแบบ มันผมว่าน้อยคนนะที่อยู่ดีๆจะแบบ
คุณอยู่โดดขึ้นไปบนเวทีแล้วก็แบบเนี่ยคนแม่งเต็มจ้องกู
โอ้โหครั้งแรกผมตื่นเต้นจัดเลยมือสั่นเลยหมดเลย
คือมันยากเลยพี่แบบบางคนคุณเป็นคนนั่งอะคุณมองเข้าไปอะ
คุณไม่รู้หรอกไอ้คนที่อยู่คนเดียวคนนั้นน่ะมันรู้สึกยัง ไงอะ เออ เออ
เฮ้ยนี่แข่งเต้นนี่คือเคยแข่งคนเดียวด้วยเหรอเต้นคนเดียวเลย
มันมีแบบฟรีสไตล์แข่งก็มีเป็นทีมก็มี
แต่โหแค่เป็นทีมก็ตื่นเต้นแล้วพี่คือถ้ารู้สึกว่าถ้ากูเต้นผิดเนี่ย

อย่างสมมุติเราจะตื่นเต้นมันจะมีการตื่นเต้นที่เราเตรียมมาไม่พร้อม
ไม่พร้อมนี่จะตื่นเต้นง่ายเพราะว่ากลัวจำท่าไม่ได้

ใช่แต่เราอาจจะมีวิธีที่แบบจัดการกับตรงนั้นมากขึ้น
อะไรละกันพี่ถามเผื่อแบบน้องๆที่แบบว่าเห็นไทม์เป็นไอดอลหรืออะไรเงี้ย
อยากจะแบบเป็นคนในแสงไฟบ้าง
แล้วแบบตื่นเต้นทุกครั้งเลยเวลาขึ้นเวที
ทามคิดว่าอะไรที่จะช่วยบรรเทาความตื่นเต้นหรือ

ถ้าเราซ้อมมาจนที่เรารู้สึกว่าโชว์ของเราอะ
เราจะอยากขึ้นมาด้วยซ้ำ อืม
ควรตื่นเต้นอะดีแล้ว ถ้าเราไม่ตื่นเต้นเราจะทำทำไม

เราทำอะไรมันต้องตื่นเต้นอย่างเราแข่งกีฬาอย่างเงี้ย

มันก็ต้องตื่นเต้นนิดนึงว่าแบบไอ้เหี้ยจะเกิดอะไรขึ้นวะ
มันถึงจะสนุกไงแต่ถ้า เราไม่ตื่นเต้นเลยอืม
เรารู้สึกเฉยชากับมันอะมันก็จะ

ทุกวันนี้ก่อนทุกวันนี้ยังได้ขึ้นไปร้องเพลง
มีงานจ้างขึ้นไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้อยู่บ้างป่ะ?

ตื่นเต้นอยู่ปะวะคงนิดหน่อย

แล้วก็ ใช่ให้ถาม แต่จริงๆเราตื่นเต้นอยู่ที่ไปถาม

ผมก็เลย โอเค มันก็จะมีเรื่องอะไรให้

เขาต้องการจะมาฟังเราต้องการจะมา ดูเราเรา ทำอะไรเขาก็อยากดูหมด มาสนุกอะไรอย่างนี้
เราจะไปกลัวอะไรเราก็ต้องออกไปเพราะเราอยากทำเหมือนกัน

ครั้งแรกผมแบบงงเออแดก

ทำบ่อยๆ แล้วก็จะหายตื่นเต้นได้ ทุกวันเนี้ยทำทำมา ใช่
ทำมากี่อันแล้วเนี่ยนักร้องเต้น ทำอะไรอีก
หนังแสดงหนังซีรีส์ แสดงซีรีส์ มีอะไรอีกไหมที่
อยาก ทำ พิธีกรก็เป็น งั้นที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย พิธีกรแล้ว ด้วย
ชอบทำอะไร ชอบอะไรมากที่สุด ร้องเพลงพี่
ชอบร้องเพลงก็ยังคงชอบร้องเพลงอยู่ ชอบ perform มากกว่า
ชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยแต่นักแต่การแสดงก็สนุก
เพราะการแสดงมันรู้สึกเหมือนเราแบบได้ปล่อยตัวแบบ
ได้ปล่อยเล่นไปอีกคนหนึ่งอะมันก็แบบเป็นความพร้อมค่าอีกอย่าง
เพราะแบบอย่างศิลปินเราต้องเป็นตลอดเวลา
เรารู้อยู่แล้วเราต้องทำอะไรเราเป็นเรา
แต่อันนู้นเราเป็นอะไรก็ไม่รู้เราเป็นอย่างอื่น
แต่เธอก็เลยชอบที่ได้สวมบทบาทของคนอื่น
ก็สนุกดีนะคือเหมือนเราเล่นผมมีเรื่อง
ผมเล่นพี่นาคเนี่ยเล่นเป็นผีก็แบบเชี่ย
แบบเจ๋งอะรู้สึกเหมือนเล่นแล้วมีพลังอะ
เวลาก่อนไปเล่นละครเราต้องมีแบบ workshop acting อะไรอย่างนี้ป่ะ

แบบเวลาเวิร์กช็อป acting เนี่ยส่วนมากเขาก็จะพูดว่าเป็นการรู้จักตัวเองก่อน
เพื่อที่จะไปเป็นคนอื่นได้การแสดงเนี่ย
ทำคิดว่าณตอนนี้เรารู้จักตัวเองมากน้อยแค่ไหน
มากขึ้นเรื่อยๆดีกว่าพี่ ใช่เพราะว่าช่วงก่อนอันนี้กับตอนนี้
ผมไม่ค่อยผมเปลี่ยนร่างมาหลายร่างมากพี่
เปลี่ยนร่างมาหลายร่างไหนไหนบอกซิ transform มาเป็นร่างไหนบ้างแล้ว
อะร่างร่างนักเต้นเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีสมองเต้นอย่างเดียว

ใช่แล้วก็ร่างร่างกามิกาเซ่ทำไทยกามิกาเซ่
นั่นก็อีกร่างหนึ่งร่างมันศิลปินนะแล้วพุ่งจัด
ร่างศิลปินไอดอล อ่าร่างศิลปินไอดอล แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นร่างศิลปินแบบ

เป็นผู้หญิงแบบเออพี่แบบพี่หล่อมากเลยค่ะมาถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เราอะมุมเราตอนนั้นเรารู้สึกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ในมุมแบบที่ไม่ใช่ว่าเราหน้าตาดีหรือในหน้าตาเราภาพลักษณ์เราอะไรเงี้ย
แล้วก็รู้สึกแบบเชี่ยแม่งเก่งว่ะอะไรเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกแบบพอออกมาปุ๊บเราอยากทำเพลงให้มันลึก
ให้คนที่แบบเป็นนักดนตรีจริงๆฟังแล้วแม่งก็แบบเชี่ยนี่แม่งถึง

อย่างงานที่แบบเป็นผู้ชายด้วยกันเองหรืออะไรที่แบบโตขึ้นมายอมรับอะไรอย่างเงี้ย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

คุณนะคะ คนนั้นที่คิดว่าอาจจะเข้ามาด่าแต่จริงๆแล้วก็คือดิฉันปลื้มใจมา

เอออะเดี๋ยวนะต่ออุ้ยนอกเรื่อง

นี่แปลงไปร่างหนึ่งอีกร่างหนึ่งต่อมาก็คือตอนนี้เริ่มเป็น

เป็นภาพที่เรา mass ขึ้นที่คนแบบบางทีสมัยก่อนจะเป็นเด็กผู้หญิงที่มาแบบรู้จักผมเดี๋ยวนี้เป็นแบบเด็กผู้ชายเป็นคนทั่วไปอะคนทั่วไปแล้วโหพี่ผมชอบคลิปพี่มากเลยอะไรเงี้ย
มีมีคนแบบเดินตามทั่วๆไปมีคนมาทักไหม มี

ทุกวันนี้แทบจะเป็นแบบเนี้ยถ้าส่วนใหญ่แล้วคนในเพลงแทบจะไม่มีแล้ว
ที่แบบ กูไม่หล่อแต่ผัวมึงชอบกูอะไรเงี้ย

วันก่อนมันเจอแบบผู้ชายกลุ่มหนึ่งโอ้โหสักสัก
เลยแบบมันเดินเข้ามาทั้งกลุ่มเลยตอนแรกตอนแรกว่าเฮียมีเรื่องปะวะเดินเข้ามาพี่โอ้โหแบบแมนๆเลยนะ
ขอถ่ายรูปพี่ได้ป่ะผมชอบคลิปพี่มากเลยโหพี่แม่งใจสัตว์บอก ครับ เป็นอย่างนี้แล้ว เอ อ มิติให

เราทำเพลงปุ๊บเราก็อยากจะเริ่มรู้สึกว่า หรือเปล่านี่พี่เดาเอา

หมายถึงว่าตอนนี้อยากให้คนฟังเพลงเราเยอะๆป่ะ เป็นแบบนั้น ไอไอ
อยากให้เราฟังเพลงเยอะๆมันเป็นมันเป็น จุดมันเป็นจุดกลางหลักของศิลปินอยู่แล้วพี่อยู่แล้ว
แต่ทุกวันนี้เราทำเพื่อความสุขของเราเอง
เงี้ยเพราะทุกครั้งที่ผมทำคลิปมาแล้วคนชอบอะ
ที่ผมแต่งหญิงแต่งอะไรหรือผมไปปั่นคนนู้นคนนี้

รู้สึกได้ผม happy กับมัน อืมแล้วเธอก็ เป็นตัวของตัวเองได้มาก ขึ้นด้วย อ่า ที่ทำมาเนี่ย อืม ใช่
แต่ละร่างแต่ละร่างแล้วก็บทบาทตอนนี้มีทั้งนักแสดงเป็นนู่นเป็น
เราอยากให้คนเห็นเราเป็นเป็นยังไงจริงๆแล้วอะ
จริงแล้วภาพที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนมองเราเป็นแบบนี้
ผมอยากอยากเก่งทุกด้านมากกว่า
ให้รู้สึกว่าเออมันมีความสามารถแค่นั้น
อยากเก่งทุกๆด้านอยากให้คน รู้สึกว่าเรา มีความ สามารถ ไม่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่เออรู้สึกว่าแบบ
จริงๆก็อยากให้รู้สึกเป็นคนคนหนึ่งอะที่แบบ
ทรงอย่างแบดแต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะ

โอ้โห ไม่น่าถาม
แต่หมายถึงตอนเนี้ยกลายเป็นแบดอย่างทรงแล้ว

ตามมุกไม่ทันแล้วเนี่ยแบดอย่างทรงคือ
คือ เริ่มนิสัยเริ่มใกล้ทรงเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
เหมือนสมัยก่อนผมจะไม่แบบไม่ออกไปเที่ยวไม่อะไรเลย

ไม่ออกไปเที่ยวหมายถึงเที่ยวกลางคืน

เดี๋ยวนะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ ยี่สิบเจ็ดพี่

หายไม่ไม่เที่ยวเลยเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน

ก่อนนั้นเที่ยวแต่แบบเที่ยวเด็กๆอะพี่มันก็ไปได้ไม่กี่ที่หรอก อื
แล้วพอหลังจากนั้นก็ไม่เที่ยวไม่เที่ยวไม่เที่ยว

ไม่เพราะเรารู้สึกว่าเรา ออกมาได้ออกมาเจอเพื่อนมากขึ้น
เราแบบเปิดกว้างกับชีวิตมากขึ้นสังคมอะไรมากขึ้น
เราก็เลยรู้สึกเออมันก็สนุกดีอยากออกมาอะไร เงี้ย อ่า

อยู่ในช่วงแบบเนี้ยช่วงแบบช่วงกลายร่างอยู่อะ
ผมก็ยังไม่ได้นิ่งขนาดนั้นอะ ใช่ อะก็ค่อยๆทำความรู้จักตัวเองมาเรื่อยๆเหมือน

ก็ยังตอบไม่ได้ว่าผมเป็นอะไร อยากให้คนรู้สึกยังไง
ณ ตอนเนี้ย อ่าหลายๆอย่างแบบ แต่แค่ผมมาชอบทำอะไรหลายอย่าง ผม เออทำ
กลับไปว่ายน้ำอีกเลยเหรอ คือถ้าถ้าให้ว่ายอยู่มันก็ว่ายแต่มันไม่มีความสนุกเตะบอล
เจอเพื่อนเฮ้ยมาเตะบอลกันหลังนั้นไม่กินข้าวต่ออะไรเงี้ย

เตะบอลแล้วแบบเบียดกันแล้วผมล้มแล้วมือไปเท้า เตะบอล

ทุกวันนี้รู้สึกว่าเราเรามีความสุขป่ะ มาก

คือมันมีหลายคนที่ชีวิตไม่มีความสุขอะทาม
ผมเคยเป็นผมเคยโทรหาหมอเลยผมเคยเป็นมาก่อนช่วง
ไม่มีไงไหนบอกชีวิตไม่เครียดไง
เด็กไม่เครียดไงพี่เด็กตอนนั้น ไม่เครียดตอน นี้ก็ไม่เครียด เออ เออ
แต่ตอนระหว่างกลางๆช่วงแอกแอกอะช่วงแอกแอกลึกๆอะอันนั้นอะเครียด

ช่วงนั้นอะเออนั้นอะมันมันมันตึงอยู่

แล้วเหมือนเพลงมันยังลึกก็จะแบบพี่เพราะเราตั้งใจทำให้มันลึกอะ

แล้ว แล้วก็เลย เรา แต่เรา ไม่ได้คิดว่าเพลงเราดีเหรอ

แต่แบบทำไมคนไม่ฟังวะอะไรเงี้ยแล้วเราต้องทำยังไง

ผมก็แบบหน้าบางอะพี่เออ

แล้วก็เลยแบบ น่าจะไปยังไงต่อวะ
เราทำอะไรได้วะทำไมทำแล้วมันไม่มีความสุขเลยวะอะไรเงี้ย

เนี่ยแบบเออกูยังไม่รู้เลยมึงปล่อยเพลง

พึ่งมาแล้วติดหนี้บุญคุณเขาผมก็จะเป็นชอบแบบอยู่คนเดียว
บางทีก็แบบบางทีทำคนเดียวมันลำบาก

ใช่บางทีเราสมมุติเราทำเพลงได้

คนอื่นเขาทำได้ดีกว่าเราต้องต้องปล่อยให้คนนั้นเขาทำบ้างบางทีอะ

เหมือนตอนนั้นผมปล่อยเพลงมาแล้วแบบเพลงมันก็ยอดวิวมันก็ได้

แม้เป็นนิดนึงรู้สึกไม่ชอบภาพตัวเองตอนนั้นเลย

สรุปคือพอแมสก็เครียดอีก
พอลึกก็เครียด พอแมสก็เครียดเออ
ใช่มันตีกันกับตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นแมสหรืออยากเป็นลึกกันแน่

ใช่ก็คุยว่าแบบทำไมผมแบบ ไม่ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาแล้ว คราวนี้มันแบบ
ทำไมมันเป็นอะไรอะทำไมผมถึงแบบไม่ได้อยากทำอะไรเลยแบบ

หมอก็บอกว่าเหมือนแบบเราก็ต้องต้องใช้เวลาอย่าไปรีบทำอะไรสักอย่างบางทีเราต้องแบบ

ถ้าเราไม่รีบวันนี้นะเดี๋ยวโหไม่ได้ทำแน่
แล้วพอผมรีบมับรีบปั๊บอะมันจะกลายเป็นการกดดันตัวเองที่แบบ
งานอาจจะออกมาไม่ได้ดีอย่างเท่าที่ควรเพราะเรารีบ
พอรู้สึกว่าเฮ้ยต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ใช่บางทีค่อยทำคิดไปทีละอย่างค่อย
เพราะผมเป็นคนทำหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วระเบิด
แล้วคำแนะนำของคุณหมอช่วยได้ไหม
ช่วยได้แล้วหลังจากนั้นก็ผมไปเจอแบบพี่ก๊อฟพี่เอฟูทีเจช่วยได้
เป็นเป็นพี่ก๊อฟพี่เอฟูนี่เป็นสายเบื้องหลังนะคะเป็นคนทำเพลง

ก็นั่งถามเริ่มคุยเรื่องเพลงก็แบบเฮ้ยไอเดียเอามาจากตรงไหนวะ

แล้วทางแล้วทามก็เพิ่งไปนั่งฟังหลายๆคนมาก็รู้สึกแบบ

หรือมันไม่จำเป็นต้องแบบเริ่มจากสิ่งที่เราคิดเสมอไป
ก็ได้มันมีอีกตั้งหลายวิธีที่ให้ทำเพลงอะ

ก็มีอะไรอีกหลายอย่างให้เรานั่งลองใหม่

มันก็เลยแบบพอไปรู้จักเส้นทางคนอื่นๆ
มันก็จะทำให้เรากว้างมากขึ้น

ใครแบบงงงตันๆอะไปอยู่กับเพื่อน
หรือแบบ รับคำแนะนำไม่ว่าเรื่องอะไร

อยู่คนเดียวมันปวดหัวมันคิดอยู่แต่คนเดียวแล้วก็

ก็จะมีอยู่ แค่ที่เรารู้อะแต่ถ้าเราอยู่คนอื่นสังคมก็จะมีอันอื่นที่เราไม่รู้
อืม

เราแมสเราลึกเราไปสายทางไหน

ผมคิดในใจว่าผมทำแล้วมีความสุขหรือเปล่า

เพราะผมรู้ว่า เอ่อสิ่งที่ผมทำมันมัน

เหมือนตอนแรกอะว่าแบบเราก็ยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ย
ทำคลิปตลกมันจะแบบทำให้ภาพนักร้องเรามันเสียหรือเปล่าวะ

ไอดอลแล้วทำตัวตลก แบบตลกแบบโป๊กป๊ากเลยอะ

ผมไม่ได้โกหกใครผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ

คนน่าจะชอบ คน get คนฮาแน่นอนอย่างเงี้ย

ผมก็เลยก็บวกๆกันแล้วคือผมรู้สึกว่ามันมันเริ่มค่อนข้างที่จะเป็นตัวผมในระดับหนึ่งแล้วที่แบบ

ไม่ต้องคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ต้อง

แล้วก็ไปนึกถึงคนดูคนฟังอีกส่วนหนึ่งว่าเขาจะชอบไหม
ใช่ แล้วเรามีความสุขเอา merge กันพอดี
ก็จะเป็นสิ่งที่ณขณะนี้ ทำกำลังทำออกมา ใช่

แต่กว่าจะอยู่อย่างนี้กว่าจะมาอย่างนี้โหพี่

เฮ้ย มันก็น่าเนี่ย เออ มันเป็นเรื่องที่แบบคิด นานนะ

แต่นี่เราเป็นตัวเองแล้วเราต้องคิดให้ตัวเองอะ
มันยากนะพี่คือการที่เราจะให้เห็นตัวเองให้เป็นแบบสินค้าอย่างหนึ่งที่แบบ
จะ present ออกไปอะมันยากนะเพราะบางทีแบบ

แต่คนเห็นแล้วเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเข้าใจปะมัน

ทุกวันนี้เราคิดว่าตัวเราเป็นสินค้าป่ะ เวลาเรา คิดจะทำอะไรวางแผนการตลาด อื ม
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เรามีความสุข ถ้าเปรียบตัวเองเป็นสีเป็นสีอะไร ไม่รู้สิผมชอบสีดำอะ ใช่ ไม่สีดำผมรู้สึกสีดำมันเป็นแบบคลาสสิก อันนี้ คลาสสิก อืม ใช่ใช่ใช่ เป็นสีดำเหรอ แต่สีดำไม่เฮฮาเลยนะ อ๋อเป็นคลาสสิกเป็นทรงคลาสสิก อืมเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเข้ารายการมาแอบถามว่ามารายการแบบนี้บ่อยไหม

พี่ถามผมจริงเหรอ นั่นแบบ

เหมือนพี่เป้พี่เป็ดอีกคนสามคนนะครับ เป็นแบรนด์ลงนมบอยนะเออคุณเป้

อะคำถามก่อนที่จะให้ฝากอย่างเป็นทางการมีเสียงอะไรที่เราชอบฟัง
เสียงเวลาที่แบบไม่สบายใจสบายใจหรือแบบเวลาเครียดๆเอ้ยฟังอันนี้แล้ว
เสียงตัวเองครับ จริงๆ

ตัวเองคือคนที่รักตัวเองที่สุด คิด

ไม่ใช่หมายถึงว่า บางทีเราไม่ต้องฟังเราร้องเลยพี่มันในหัวก็ได้

เราควรคุยกับตัวเองนะจริงๆนะ
เพราะว่าบางทีจะบอกว่าพ่อแม่รักเราที่สุดก็จริงแต่อาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้
เพราะว่าเราต้องรักตัวเองที่สุดอยู่แล้ว
พ่อแม่รักเราก็จริงแต่เขาไม่สามารถหาสิ่งที่ดีที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราดีที่สุดอะได้อยู่แล้ว
ไม่มีใครตอบคำว่าเสียงเป็นนามธรรมเลย เธอเป็นคนแรก
คนอื่นจะแบบเสียงแมวเสียงฝน
ตัวเองจริงผมผมผมหลุดมาได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน ฟังเสียงตัวเอง
เพราะบางทีสมมุติแบบแม่บอกว่า เอ้ย ลูกกินนี่สิ เขารักเราก็จริง
แต่เหมือนเขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันถูกกับเราแบบเราชอบมันจริงหรือเปล่า
มีแต่เราคนเดียวที่เรารู้ว่าไอเนี่ยเราชอบอะไร
เราควรจะรักตัวเองที่สุดอย่างแรกอยู่แล้ว อื
ข้อเดียว หนึ่งนาที นี่หล่อ แล้วกู เดิน เอิด ข้อนี้เดินเอิดเลย แก่นของไทม์เลย คือว่าอะไรที่ เรา รู้เช็คแล้วว่ามี ความ สุขอะ
เขาจะเป็นคนที่เช็คตลอดว่ามีความสุข

นี่คือเป็นได้เป็นชิ้นเป็นอันมากๆเพราะ
เขาเป็นคนที่ไม่คิดอะไรเลยเห็นไหมคะเขาเป็นคน

ก็ไม่ดีใช่ ไม่ต้องสนใจเลยทำไปเรื่อย

จริงบางทีหลักมันอาจจะอยู่แค่นี้แต่เราอาจจะคิดเยอะไป ใช่

ฝากผลงานอย่างเป็นทางการติดตาม channel ที่ไหน

ใครเอาไปวะ ใครมาเอาของกูไปก่อนวะ เฮ้ย

แล้วก็คิดกันไม่ได้แล้วก็มารวมรวมกัน

แต่ไม่มีไทม์ไทย ก็คือไทม์ไทยเป็นชื่อที่พ่อทีแม่ทีรวมกัน เออแล้วอีกข้อที่อยาก
บอกคือ ผมชื่อเล่นชื่อไทม์ครับ คนชอบเดินมา เฮ้ย น้องไทย น้องไทย บอกไม่ใช่กูค่ะ น้องไทยอะ ครับผม ชื่อไท ม์ครับ ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณครับชื่อเล่นชื่อไทม์ โอเค น้องไทม์ ขอบคุณ ไท ม์มากเลยนะ ที่สละ เวลามา แล้วก็วันนี้เอาจริงเหมือน

พี่ก็ได้รับความสนุกสนานจาก
มาด้วยแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ ครับผมอืม
ทั้งไท ม์แล้วก็ ทั้งคุณผู้ฟังนะคะ ทุก ช่อง ทางฝากด้วยครับกด ไลค์กดแชร์นะครับทุกคนครับ
ใช่ค่ะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ของไทยรัฐ Plus นะคะ
หรือว่าจะดูทางเว็บไซต์ไทยรัฐ plus ไทยรัฐออนไลน์
แล้วก็ติดตามกันต่อไปว่า อี พี หน้าใครจะมาพูดคุยกับเรา
วันนี้ขอบคุณมากๆผู้สร้างความสดใสให้กับรายการในวันนี้
ขอบคุณค่ะมากเลยค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ